ลุยกันไปเลย กับเรื่องของกินจะพาไปกินข้าวแกงสิบบาท อร่อยแค่สิบบาทไปเลย สิบบาท
แต่ว่ารสชาติความอร่อยเนี่ยเห็นบอกว่าหลักล้านเลยนะสิบบาทตักได้ไม่อั้นจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
บาทหมด น้ำแข็งน้ำเปล่าก็ทานฟรี
เราก็ใส่ใจอะทำขายมันทำกินที่บ้านอะคือใส่ใจยันตั้งแต่น้ำพริกน้ำปลายังใส่ใจเลยอะ

เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
เราก็ชอบกินข้าวแกงมาก
แล้วนี่รู้สึกว่าข้าวแกงที่กินส่วนมากมันจะจืด
เราก็รู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันแล้ว
อยู่แล้วว่าเราอยากทำข้าวแกง

เราก็รู้สึกว่าเออสิบบาทมันดีอะมันช่วยคนด้วย
แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วยมากกว่า
ถามว่าได้กำไรไหมได้

แต่ว่าถามว่าได้เยอะไหมไม่เยอะมาก

ข้าวก็สิบบาทข้าวตักฟรีไม่อั้น

อยากกินเท่าไหร่ไม่ว่ากันกินได้เลย
ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมนู

ใช้ของดีใช้ผักที่ดี

เราทำกินยังไงเราก็ทำขายอย่างนั้นเลย
เราใส่ในใจในคุณภาพจริง

แล้วหมูสามชั้นก็ไม่ใช่เศษหมูแน่นอน
แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาทุบก่อน

ไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ
แล้วก็ใช้กะทิจากทัพสแก่เลย
อันดับหนึ่งเลย top ten เลยคือไข่พะโล้
เพราะไข่พะโล้เราเป็นไข่พะโล้แบบโบราณ
เปิดทุกวันนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น

ปุกกี้แกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้นค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง ค่ะ
ขอฝากร้านปุ๊กกี้แกงสิบบาทข้าวตักไม่อั้นไว้ด้วยนะคะ
อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ
อร่อยเหมือนกินที่บ้านเลยค่ะ

ถามตัวเราเองคุณคิดไว้ด้วยนะ

ผมพะโล พะโลก่อน พะแนงแล้วก็กุนเชียง คุณแย่ง

เดี๋ยวฉันเอาผัดกะเพรากับต้มจืดมะละยัดไส้
มีโอกาสลองไปกันดูเขาอยู่แถวนนทบุรีครับ